อย่าลืมว่ากลับมาครั้งนี้คุณทักษิณประกาศว่าอยากจะกลับมาเลี้ยงหลาน

ซึ่งถ้าพูดถึงคดีของคุณทักษิณเนี่ยมันมี สาม คดีนะคะ
คดีที่ตัดสินเด็ดขาดไปแล้ว

เมื่อวานเรารายงานไปแล้วว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ทำไมลงเอยที่การติดคุก
ก่อนหน้านั้นมีกรณีหุ้นชินขอบ

วันนี้คดีสุดท้ายคดีที่สามค่ะ
คือการปล่อยเงินกู้ให้กับรัฐบาลเมียนมาร์ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ
เพื่อทำให้โครงการโทรคมนาคม
ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทชินขอบ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้รัฐเนี่ย

ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียด
ติดตามจากรายงานค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษาจำคุก สาม ปีทักษิณชินวัตร

เพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย
อนุมัติเงินกู้สินเชื่อ สี่พัน ล้านบาท

คดีนี้ปปชเป็นโจทยื่นฟ้องทักษิณ

เพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย

ในอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าต้นทุน

ไปใช้ในการซื้อสินค้าและบริการของบริษัท

คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนของตระกูลชินวัตร

ทักษิณมีความผิดตามประมวลกฎหมาย
อาญามาตรา หนึ่งห้าสอง ให้จำคุก สาม ปี

ทำให้รัฐบาลไทยต้องตั้งงบประมาณ

คือเอกสารของนายสุรเกียรติเสถียรไทย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

ขอรับการสนับสนุนการให้เงินกู้
เพื่อซื้อเครื่องจักรและพัฒนาประเทศ

โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวมาจากการ

เมื่อวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพัน
ได้มีข้อตกลงความร่วมมือกัน ห้า ด้าน
แก่ด้านการค้าและการลงทุน

และด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ขณะที่ความร่วมมือด้านโทรคมนาคมนั้น
เมียนมาขอสนับสนุนวงเงินกู้เพิ่ม
จาก สามพัน ล้านบาทเป็น ห้าพัน ล้านบาท

ผู้ขายสินค้าและบริการอย่างชัดเจนว่า

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

ซึ่งเงินจำนวนนี้คือภาษีของประชาชน

กับการทุจริตเชิงนโยบายที่ชัดเจน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน